เอามาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะ
พี่ชายฝั่งเมียไม่พอใจน้องเขยของตัวเอง
ที่ไปรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาแล้วเนี่ย
ไม่แบ่งให้น้องสาวซึ่งเป็นฝั่งเมียของตัวเองใช้
ทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะหลังจากนั้นนะคะทะเลาะกันไม่จบ
ใช้มีดแทงน้องเขยเสียชีวิตเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ไปไหนนะพอก่อเหตุยืนรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
ตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์ก็คือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งก่อนนะคะ
ว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิตอยู่บ้านเลขที่สิบเก้าบ้านสันกำแพงเหนือค่ะ
ตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
เจ้าหน้าที่ไปพร้อมกับแพทย์ชุดพิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยนะคะ
ภายในห้องชั้นบนพบศพนายอำนวยใจมาอายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านค่ะ
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือด
เข้าชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิต
ถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
ขาซ้ายหนึ่งแผลขาขวาสองแผลรวมแล้วทั้งร่างเนี่ยถูกแทงไปสี่แผลนะคะ
ส่วนที่มือด้านขวาผู้เสียชีวิตถือมีดปลายแหลมที่พี่สะพ้ายใช้แทงเอาไว้ด้วย
ก็เลยเก็บไว้เป็นของกลางนะคะ
พร้อมกับให้กู้ภัยนำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลห้างฉัดอีกครั้งค่ะ
นางสาวบัวแก้วสัญโยอายุสี่สิบหกปีพันรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามี
นอนหลับไปแล้วตอนนั้นจากนั้นนางมะเรียนสอนราชอายุห้าสิบสี่ปี
พี่สาวของตัวเองขึ้นมาบนบ้านตะโกนถามเธอว่า
สามีได้แบ่งเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งสามีเพิ่งไปรับมาเนี่ยแบ่งให้ใช้หรือเปล่า
ถามแค่นี้แล้วพี่สาวก็เดินเข้าไปหาสามีของตัวเองในห้องนอน
ซึ่งฝ่ายสามีตื่นขึ้นมาค่ะกำลังลุกออกจากที่นอนเพื่อพูดคุยกับพี่สาว
หลังจากนั้นเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะคะต่อมาทั้งคู่ก็เข้าทำร้ายกันค่ะ
โดยพี่สาวชักมีดปลายแหลมที่พกมาแทงสามี และสามีพยายามแย่งมีดจากพี่สาว
จนเกิดชุนละมุนขึ้นตัวเธอเองเนี่ยเป็นคนกลางนะตกใจมากค่ะ
ก็เลยวิ่งลงไปที่ชั้นล่างของบ้านไปตามญาติมาช่วยห้าม
แต่ไม่ทันสามีถูกพี่สาวแทงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกอีกว่าทั้งสองคนไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว
เคยมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้งอยู่แล้ว
สามีไม่แบ่งเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ภรรยา
ซึ่งเป็นน้องแท้ใช้นะคะโกรธแทนน้องนะคะ
หลังเกิดเหตุนางมะเรียนผู้ก่อเหตุไปรอมอบตัวกับตำรวจภูทรห้าง
ที่บ้านของตัวเองซึ่งอยู่ห่างไปประมาณหกสิบเมตร
พร้อมสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่าน้องเขยเอง
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นเสียชีวิต
ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ